ค่ะ คุณผู้ชมอาจจะต้องสลับเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวและหนุ่มคนนี้เขาบอกซิ่งกระบะโอ้พี่พี่มาอย่างเร็วเลยค่ะและทำให้มีคนบาดเจ็บด้วยลองไปดูค่ะ
อืม เร็วมาก ดู ท่าดูท่าก็แบบเหมือนจะหลุดโค้งตั้งแต่ตรงนี้เลยนะเนี่ย เออ ใช่เลยนี่ แหละโอ้โหกระบะสีขาวคันนี้ขับรถเร็วมากแล้วพยังไงอะ
เขาพยายามจะแซงรถคันอื่นไงจนกระทั่งเนี่ยตัวเองเสียหลักแล้วก็สะบัด สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุนะคะค่ะอืม
ตำรวจสภ.ถลางจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ไปตรวจสอบนะคะพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่ราย
หนึ่งในสี่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายดอนจอมเท่าค่ะ
คือพยายามจะแซงคนอื่นแล้วก็ไปชนรถคันอื่นนะคะ
เนี่ยนะคะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวบาดเจ็บด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงนี่แหละก็ไปเจอกับอีกฝั่งถนนเพราะว่ามีรถสองคัน
นอกจากรถกระบะตอนครึ่งที่นะคะพังเสียหายแล้ว
ก็ยังมีรถเก๋งนะคะมีแท็กซี่ป้ายเขียวโอ้โหเนี่ยได้รับความเสียหายไปด้วยค่ะ
ค่ะ ผู้บาดเจ็บรายแรกค่ะ คือคนขับรถกระบะดีแม็กซ์สีขาวคันต้นเหตุนะคะ
ชื่อก็คือนายอินยัดขเด็ดพืชอายุยี่สิบหกปี

รายที่สองคือคนขับรถแท็กซี่โตโยต้าสีบรอน
รืองอายุยี่สิบแปดปีและผู้โดยสารแท็กซี่ค่ะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติสองคน
เป็นชายและหญิงก็บาดเจ็บที่หน้าผากแบบนี้ค่ะ
เลือดไหลทราบชื่อคือนางสาวมาเรียมแอสรับมุสตาฟาแอลเทอร์เฮอร์มูฮาเมด
เอลคูเอรีอายุ ยี่สิบหก ปี และนายยูซุฟมุสตาฟา อิบราฮิม คาเมล ชิดอาเมด
อายุ ยี่สิบหก ปี สัญชาติอียิปต์ทั้งคู่นะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาลถลางค่ะ
นายพีรพลถาวรวีอายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับแท็กซี่ที่ถูกกระบะแซง

เขาเล่าว่ารถกระบะคันต้นเหตุขับมาด้วยความเร็วน่าจะเหยียบไม่ต่ำกว่าร้อยอะ
แซงรถคันอื่นมาแล้วสามคันกระทั่งเฉียวชนรถของเขา
แล้วพุ่งไปประสานงาชนแท็กซี่ที่มีผู้โดยสารต่างชาติเนี่ย

อะทีนี้โทรไปถามผู้เห็นเหตุการณ์
เขาก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะอิซูซูดีแม็กสีขาวเนี่ย

แต่รถกระบะคันนี้กลับแซงรถแท็กซี่ป้ายเขียวแล้วไปเฉียวชนกัน
หลังจากนั้นรถกระบะเสียหลักข้ามเลนไปประสานงารถแท็กซี่นักท่องเที่ยวเขาอีกนะคะ
กำลังจะไปส่งสนามบินอนาชาติภูเก็ตจนบาดเจ็บเนี่ยแหละค่ะ